คุณผู้ชมค่ะไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดสุรินทร์กันนะคะ

รถบรรทุกฟางฟางก้อนอัดแข็งบรรทุกมา
แล้วปรากฏว่าเวลาบรรทุกเนี่ยก็ต้องสูงหน่อยใช่ไหมคะ
ทีนี้เนี่ยไอ้ฟางไปเกี่ยวเข้ากับสายไฟฟ้าที่ชำรุด
เกิดสปาร์คแล้วเป็นประกายไฟ
ไฟลุกท่วมแบบนี้ค่ะไฟลุกท่วมแบบนี้
มึงขับรถเข้ามาในหมู่บ้านกูทำไม

ไหม้ไม่เหลือซากเลยแบบนี้ค่ะโอ้ยดำแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
แต่เคราะห์ดีนะคะคนที่อยู่ในรถคันนี้
ทั้งหมดสี่ชีวิตหนีตายออกมาได้ค่ะ
คนขับชื่อว่าลุงชุบภรรยาลุงชุบชื่อว่าป้ายี่หวา
หยวาบอกว่าคือไม่ได้มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ไหม
ไม่ได้มีใครอยากให้เกิดแล้วอยู่อยู่อะลุงก็คือแฟนป้าเนี่ย
โดนชาวบ้านตบหน้าค่ะมาโดนชาวบ้านตบหน้า
แกบอกว่าแกจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
แค่นี้ก็ทุกข์มากแล้วแล้วมาตบหน้ากันแบบนี้
เป็นการซ้ำเติมไปอีกอะค่ะเออป้ายี่หวาแกเล่าเหตุการณ์ให้ฟังด้วยนะคะ

ก็ไม่ทันแล้วเนอะมาเห็นอย่างนี้เนอะ จ้าไม่ทันดูคนนั้นมามาตบคนขับรถอีก มาตบด้วยเหรอตบ
คนขับด้วยเหรอ ฉันก็เอ้ามึงตบทำไมเราก็พูดอย่างนี้นะ แล้วแล้วคนที่ตบเป็นใครครับ

ถึงก็ตบใส่เลยใช่ไหม ค่ะก็ตบเลยว่ากูบอกมึงขับมาทำไมทางนี้

รายละเอียดเพิ่มเติมป้ายี่หวาเล่าต่อบอกว่า
คือคนขับรถบรรทุกฟางเนี่ยก็คือสามีนะคะ
มาด้วยกันไปขนฟางก้อนเนี่ย
จากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์มุ่งหน้าไปที่อำเภอลำดวน
ระหว่างทางเนี่ยมีคนนั่งมาด้วยนะด้านหลังอีกสองคน
ก็คือพี่ชายกับหลานชายพี่ชายกับหลานชาย
มีหน้าที่ก็คือใช้ไม้ดันสายไฟที่มันหย่อนคล้อยลงมา
มันหย่อนลงมาพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ตรงนี้สายไฟก็ต่ำเหมือนกันสายไฟก็ต่ำ
ก็ใช้ไม้เนี่ยก็ดันขึ้นไปเหมือนปกตินี่แหละค่ะ
แต่ไม่รู้เลยว่าตรงนี้สายไฟมันชำรุด
สายไฟชำรุดปุ๊บพอก้อนฟางเนี่ยไปเกี่ยวเข้า

ก็เลยทำให้เกิดไฟลุกไหม้รถบรรทุกอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ป้าเองก็รีบตะโกนบอกสามี
บอกว่าให้รีบขับออกจากจุดนี้นะไปลงทุ่งนา
ไม่ต้องเสียดายรถกะว่าจะเอารถขับลงทุ่งนา
แต่ไปไม่ทันค่ะเพราะว่า
ไฟมันลุกไหม้อย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงด้วยนะคะ
ก็เลยพากันกระโดดลงมาจากรถ

ป้ายี่หวาแกก็เลยโกรธด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ